โอ้โหมันจะหนาวอะคุณ

น้องใบตอง ถ้าวางทิ้งไว้อะ

นี่ไปทานกันร้านนี้ผมจะเล่าให้ฟังว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวเย็นตะโฟที่อร่อยมาก
เครื่องแน่น โอ้โหแต่ละอย่างนี่เขาให้แบบจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับ อืม
อยู่ที่ไหนที่จังหวัดพยาวอยู่นี่เลยครับ
ริมถนนสายพะเยาป่าแดดนะครับตำบลท่าวังทองอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาครับ
ชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวเย็นตะโฟหนานเวียนเป็นร้านเก่าแก่ที่ใครแถวนั้นเขารู้จักกันดีนะครับ
สำหรับที่จังหวัดพยาวโอ้ยมากันเยอะครับลูกค้าทั้งขาจรขาประจำนะครับ
แวะเวียนกันมากินกันอย่างไม่ขาดสายไปถามคุณพี่ท่านนี้ครับ
คุณพี่ออนิชาบัวผินเจ้าของร้านเย็นตะโฟหนานเวียนก็เล่าว่า
ขายก๋วยเตี๋ยวเย็นตะโฟแบบนี้มาสิบปีแล้วนะ มีลูกค้าทั้งขาประจำแล้วก็ขาจรมากินที่ร้านทุกวัน
เหตุผลที่มากันแบบนี้เพราะว่าติดอกติดใจที่ทางร้านเขาใช้สูตรของตัวเองในการทำ
แล้วก็วัตถุดิบที่ใช้เนี่ยจะสดใหม่ วันต่อวันเลยทีเดียว ส่วนเมนูเด็ดของทางร้านแน่นอนล่ะครับ อืม โอ้โฮ
ก็คือเย็นตาโฟที่อัดแน่นไปด้วยอะไรรู้ไหม ปลาหมึกกรอบ ลูกชิ้นปลา ปลาเส้นแป้งทอดอะไรคะ โอ้ ว้าว
เกี้ยวกรอบแล้วก็มีนี่เลยเลือดแล้วก็เต้าหู้

คัญทุกอย่างเลยนะ ใส่ไปแน่นชามเลยทีเดียวนะครับ
ยกสดกันเลยทีเดียวเพราะว่าเขาราดด้วยซอสเย็นตะโฟ
สูตรเด็ดของทางร้านและเป็นสูตรลับที่ทางร้านทำเองครับ
นี่ไงคุณดู ดูดิครับโอ้โหลูกค้าติดอกติดใจซุบซับซุบซับ
กินกันแทบยกชามสดกันเลยทีเดียวนะครับ
แล้วที่สำคัญนะน้ำซุปของทางร้าน
เขาใช้กระดูกหมูมาเคี่ยวนานถึงกี่ชั่วโมงรู้ไหม
ชั่วโมงอะ จัดไปเต็ม โอ้โห คือต้องได้ น้ำซุปที่มันหวานกลมกล่อมละ
ถูกต้องคุณผู้ชมครับไปทานก็ได้ราคาก็ไม่แพงนะครับ
ธรรมดาปกติทั่วไปธรรมดาสี่สิบบาท เออพิเศษขึ้นมาหน่อยก็ห้าสิบบาทนะครับ
เขาขายอยู่ทุกวันไม่มีวันหยุดเลยนะครับตั้งแต่ช่วงแปดโมงเช้า
ไปจนถึง สิบหกนาฬิกาก็คือ สี่โมงเย็นนะครับ ไปกันได้
ย้ำกันอีกครั้งว่าอยู่ตรงไหนนะครับสำหรับร้านเย็นตะโฟร้านนี้
ร้านหนานเวียนอยู่บริเวณถนนสายพยาวป่าแดดตำบลท่าวังทอง